สัปดาห์นี้พบกับนักแสดงหนุ่มเสียงดี
หุ่นแซ่บล่ำบึกรอนภัทรพล
ที่ข่าวออกมาเนี่ยแว่วๆมาว่า
แอบไปขายขนมจีบสาวบ้าน เอ เอฟ ด้วยกัน

หกเจ็ดแปดพร้อมฉันพร้อมฉันพร้อมแล้ว
ธอน่ะพร้อมหรือยัง ได้อยู่ได้อยู่ไอ้ทำไมฉันไม่ได้ล่ะข้อเข่าฉันไม่ดี
จันทร์ถึงศุกร์นี้ทางไทยรัฐทีวี